คุณผู้ชมทีนี้มีเรื่องขอช่วยคุณผู้ชมเองแล้วก็ทั้งสองท่าน

ช่วยดูหน่อยว่าสิ่งที่จะให้ดูต่อไปนี้
มันใช่ถังขยะหรือเปล่าดูกันหน่อยค่ะ
เนี่ยมันคืออะไรก็ถังขยะนี่คุณสีเหลืองเหลือง

ก็ถังขยะไม่ใช่เหรอ ค่ะ
เอ๊ะเขามีตาอะไรติดไว้

นี่คือเครื่องพ่นหมอกไอน้ำ

ใช่เครื่องพ่นหมอกไอน้ำ

ทางกรุงเทพเขาเอามาติดตั้ง
เพราะหนึ่งช่วยคลายร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่

นี่ค่ะอยู่หน้าสวนจตุจักร

ชาวเน็ตเขาอดรนทนไม่ไหวนะคะต้องถ่ายภาพนี้
แล้วเอามาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า
แผงหรือเสาอะไรสักอย่างหน้าสวนจตุจักร
กลายเป็นถังขยะไปซะงั้นทิ้งทั้งไทยทั้งเทศ

ประเด็นที่ขัดใจชาวเน็ตก็คือบางคนเนี่ยนะมาทิ้ง
ท่าทางตอนแรกก็เหมือนจะรู้แล้วแหละว่าไม่ใช่ถังขยะแต่ก็ทิ้ง

เพราะก่อนที่จะทิ้งลักษณะคือชะงัก

มีความเอ๊ะมีความเอ๊ะแต่ก็ทิ้ง
สองที่ขัดใจชาวเน็ตคือบางคนเนี่ยคุณก็เห็นเต็มตาว่ามันล้นออกมาแล้ว

จนกระทั่งมันล้นออกมาเกลื่อนแบบนั้นนะคะ

แล้วชาวเน็ตบอกว่าไม่สนสีสนแดดอะไรทั้งสิ้น

นั่นแหละ นั่นแหละค่ะคุณอรัชพรใช่เลย
ทีนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่า
ไอ้เจ้าเครื่องนี้เครื่องพ่นหมอกไอน้ำเครื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทำด้วยถังน้ำเนี่ยขนาดสักประมาณสองร้อยลิตรเขาเอามาดัดแปลง
เป็นเครื่องพ่นหมอกไอน้ำเพื่อช่วยบรรเทาอากาศที่ร้อนอบอ้าวในกรุงเทพ
แต่นี่แหละค่ะด้วยเหตุชะนี้แหละค่ะด้วยประการชนิดแหละค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยมาตั้งคำถาม

สุดท้ายเป็นเรื่องที่คุณไม่รู้หรือว่ามักง่ายกันแน่
สงสัยคนไทยต้องติดป้ายทุกที่แล้วค่ะว่าสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คืออะไร
นี่ไงคุณเหมือนชาวเน็ตเลยเขาบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยควรติดป้ายไหมว่ามันคืออะไร
เราต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ เออ
ก็ว่ากันไปทุกอย่างเป็นเรื่องของจิตสำนึกล้วนเลยนะฮะ